ไปดูอีกหนึ่งข่าวแล้วกันเป็นที่น่าสงสัยจริงถึงความสัมพันธ์ระหว่างปอเช่นะคะ

คือก่อนหน้านี้มินมีเหตุการณ์ที่น้องปอเช่เนี่ยนะฝ่าวงล้อมเลยนะไปถ่ายรูปคู่กับลิซ่า

คุณผู้ชมเลยกลายเป็นที่ฮือฮามาก
ลงรูปคู่นะคะเจ้าตัวเนี่ยรู้จักกันตอนไหนอยากจะรู้จริง

สนิทกันตั้งแต่ประมาณ ห้าหรือหกปีที่แล้วเนี่ยแหละครับผมว่า
ที่ชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจเขาครับ

คือสามารถลงได้ครับเพราะแต่ก่อนเจอกันแล้ว
ไม่สามารถลงได้เขาบอกว่าครั้งนี้เออ

คิดว่าเอ๊ะเกินพี่น้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ครับ ก็เป็นเจ้กับน้องกันนี่แหละครับผม นะคะก็เป็นเจ้กับน้องนะเออแบมแบม
ก็เซเว่นก็เหมือนกันเขาก็เรียกกันเจ๊เจ๊เจ๊แบบนี้แหละสนิทกัน แสดงว่าก่อนหน้านี้
ก็มีการถ่ายภาพแต่ว่าไม่ได้ลงโซเชียลไงเพราะมันมีกฎนะคะคุณผู้ชมอะเคลียร์ชัดเจนว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนนะ